หายเจ็บหายป่วยนะคะถ้าสมมติว่าใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ก็จะหายในเร็ววันค่ะ
หรือว่าถ้าใครที่สุขภาพดีอยู่แล้วนะคะโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มากล้ำกายค่ะ
เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยดีกว่านะคะว่าสองราศีผู้โชคดีที่จะไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนนั้น
จะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะสำหรับราศีแรกนะคะ
ที่ดวงดีมีเกณฑ์หมดเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะนั่นก็คือชาวราศีเมษนะคะ
จริงแล้วค่ะชาวราศีเมษนะคะดวงชะตาดีทุกเรื่องเลยค่ะ
ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ
การเงินการลงทุนโชคลาภรวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเจ็บเล็กเจ็บน้อยหรือว่าเจ็บหนักเนี่ยก็จะหายไปในไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนราศีต่อมานะคะที่ดวงชะตาดีไม่แพ้กันเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีพฤษภนะคะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกค่ะเรียกได้ว่าดวงชะตาดีมากนะคะ
ดวงชะตามีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ
ความเจ็บป่วยอุปสรรคปัญหาทุกอย่างจะหายไปค่ะ
แล้วความโชคดีความสำเร็จจะเข้ามาแทนที่นะคะ
และหมอไก่ขอกระซิบนิดนึงค่ะว่าในปีหน้าความโชคดีและโชคลาภก้อนใหญ่
จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพฤกษกนะคะ
ขอให้ชาวราศีพฤกษกทุกคนเนี่ย
เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเปลี่ยนจากกระเป๋าสตางค์เป็นกระสอบไว้ได้เลยจ้า
และอีกสองราศีนะคะที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกษ์และชาวราศีธนูค่ะ
สำหรับทั้งสองราศีนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าดวงชะตาของคุณไม่ได้แย่นะคะ
คือดวงของคุณนะคะดีทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินค่ะ
จะมีความสำเร็จเข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะ
แต่ว่าในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ย
อาจจะต้องมีการโฟกัสให้มากขึ้นนะคะ

คุณอาจจะมองในเรื่องของการงานมากนะคะ
อาจจะมากเกินไปทำงานแบบโอเวอร์โหลดนะคะ
เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะละเลย
เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายไปนะคะ

คุณอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
แล้วถ้าใครที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง
จะเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ

บางทีบางคนนะคะแบบว่าไปเดินทางแล้วอาจจะมีการสะดุดหกล้ม
อาจจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีแผลกลับมาหรือว่ามีการฟกช้ำดำเขียวบ้างนะคะ
ก็คือไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรที่มันน่ากลัวหรือว่ารุนแรงค่ะ
แต่ว่าอาจจะทำให้คุณเนี่ยหงุดหงิดรำคาญใจหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยบ้างนะคะ
ถ้าสมมุติว่าคุณระวังไว้ก่อนอันนี้ก็จะดีที่สุดนะคะ
หากท่านผู้ชมนะคะคือชาวราศีพิจิกหรือว่าราศีธนูหรือว่าถ้าคุณเนี่ยค่ะมีคนรู้จักหรือว่าญาติพี่น้องคือชาวราศีธนูและชาวราศีพิจิกนะคะ
ก็ไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะ เพราะว่าหมอไก่มีเคล็ดลับวิธีการแก้เคล็ดจากร้ายให้กลายเป็นดีมาฝากกันนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คนทั้งสองราศีนี้นะคะ
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตค่ะเช่นในเรื่องของการปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ
หรือว่าการถ่ายชีวิตโคกระบือค่ะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากที่สุดเลยนะคะ
ก็คือการงดทานเนื้อสัตว์นะคะก่อนวันเดินทางนะคะ
ก็จะเป็นการช่วยพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ค่ะ
ยังไงหมอไก่ก็ขอโวยพรให้ทั้งสิบสองราศีนะคะทุกท่านเลยค่ะ
ขอให้คุณนะคะสุขภาพแข็งแรงขอให้โรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียน
เฉพาะโควิดนะคะขอให้ไปไกลเลยค่ะชิวนะคะ

คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนา
หรือว่าถ้าใครจะเดินทางในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี
ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดีภาพนะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีและสาธุครับหมอไก่ครับ
สาธุยังไงล่ะโอ๊ยอันนั้นหลับหรืออะไร

ขอบคุณหมอไก่นะคะแต่ยังไงอยากให้ทุกราศีรักษาสุขภาพกันด้วย
อากาศเปลี่ยนแปลงทั้งโควิดตอนนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงเนาะ